นี่ อะไรอะคุณ อย่างนี้ได้

แต่เป็นสัญลักษณ์ของความรักความรักนี่ช่างไร้พรมแดน

เขาบอกกันอย่างนี้ในอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรำครับ

โอ้โหยกขันหมากไปขอ

มากันทั้งตำบลมากันทั้งหมู่บ้าน
ขันหมากยิ่งใหญ่นะคะใหญ่โตมากเลย
ใช่เลยครับเหล่าบรรดาชาวบ้านในพื้นที่บ้านใหม่
ตำบลสามแวงอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรำ

งานแต่งของสาวหล่อกับหนุ่มสวย
อุ้ยนี่รถอะไรอะรถแห่

ก็คือนางสาวสมลักษณ์
จริรำอายุสามสิบเจ็ดปี

คือนางสาวสมรักเป็นสาวหล่อครับหรือว่าสาวธอมนี่แหละที่เรารู้จักกันดี
ส่วนฝ่ายเจ้าสาวก็คือนายนัทพิพัฒน์ติ่งทองอายุสามสิบเจ็ดปี

ไม่ได้อ่านผิดครับเป็นเรื่องราวของสาวหล่อกับหนุ่มสวย
เจ้าบ่าวหล่อเจ้าบ่าวสวย
เจ้าสาวหล่อ ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ก็เป็นความรักที่ทั้งคู่นั้นบริสุทธิ์ใจให้กับกันนะครับ
แล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีของที่นั่นนะครับ
โดยฝ่ายเจ้าบ่าวสาวหล่อครับ
เขาบอกว่าหอบสินสอดเนี่ยไปขอนายนัทพิพัฒน์ฝ่ายเจ้าสาว
แล้วก็ทั้งคู่ได้ร่วมพิธีมงคลสมรสตามแบบประเพณีไทย
ต้องทุกประการเลยนะครับท่ามกลางบรรยากาศ

เพราะว่าญาติสนิทมิตรสหายมากันเพียบ
พ่อและแม่ญาติพี่น้องของทั้งสองฝ่ายก็มาร่วมแสดงความยินดี
ที่สำคัญพลาดไม่ได้กับการกั้นประตูเงินประตูทองที่ทาง
ญาติของฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยพากันเรียงแถวหลายประตูทีเดียว
เล่นเอาเจ้าบ่าวสาวหล่อเนี่ยก็เหนื่อยเลยทีเดียวเลยนะ
แต่ก็เป็นการพิสูจน์ความรักแล้วก็ผ่านมันไปได้
แล้วก็เขาบอกว่าเจ้าบ่าวสาวหล่อเนี่ยใจปั้ม
โอ้โหแจกเงินเป็นว่าเล่นเลย
ก็เจอหลายประตูกั้นเอาไว้ต้องเตรียมมาให้หนักเลยล่ะงานนี้
นาวพลาดเนอะไปบุรีรำน่าจะไปแบบมั่วแจม

ไปม่วนกับเขาหน่อย

ไปดูกันหน่อยนะครับว่าทั้งคู่เขาเปิดใจถึงเรื่องราวความรักของพวกเขาอย่างไรครับ
ก็เออก็มาพูดคุยกัน
เพราะว่านี่กลับมาจากทำงานต่างคนต่างอยู่ที่อื่นไง

แล้วก็ทำงานทำมาหากินอยู่บ้าน
เราเห็นเป็นคนขยันอะไร
ก็คิดเหมือนกันนะคะว่าเราก็น่าจะอยู่ด้วยกันได้
เพราะว่าบางทีเนี่ยก็เคยมีแบบนี้มาชอบเหมือนกันก็มีอยู่ค่ะ
มาชอบมาอะไรเป็นแฟนอย่างนี้ก็มีบ้าง
ค่ะก็เอาสอง เอาสอง

พอพูดเรื่องลูกนี้ไปไม่ถูกเลย

เจ้าบ่าว ก็คือสามีจะต้องเป็นคนตั้งท้องแต่อย่าง

เป็นเรื่องของเพศสภาพที่บอกว่าความรักมันไม่มีพรมแดน

เป็นเรื่องราวของความรักไม่ว่าจะเกิดขึ้นแบบไหน
มันก็สวยงามเสมอนะครับคุณผู้ชมครับ

ยินดีด้วยกับคู่นี้นะคะ
ยืนยันความรักแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะจ๊ะ ใช่แล้ว